มาดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะฮะ
ความรักดีมันก็มีแต่คนที่รู้สึกไม่ดีด้วยมันก็เยอะเหมือนกันค่ะ
ก็เลยกลายเป็นดราม่าเบาอยู่เหมือนกันเมื่อวานนี้นะคะ
สำหรับเจมส์จีรายุที่มีการเปิดตัวน้องโฟมไป
คือจริงก่อนหน้านี้หลายคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าเจมมีแฟนแล้วนะคะเขาก็เป็นคนชัด
เจนแต่เพราะเออที่ลงรูปลงคลิปไปแล้วเห็นน้องโฟมเนี่ยบางคนเขารู้สึกแบบไม่ happy ไม่โอเค คลิปนี้
ติดด้านหลัง ก็เลยเกิดเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ใช้คำรุนแรงกาโปงกาฝากเป็นปลิงบ้างละนู่นนี่นะคะ แต่ก็ฉันว่าก็สวยอยู่นะ
ดิฉันว่าเขาก็น่ารักแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
เขาแค่เป็นแฟนเจมส์จิเท่านั้นเองนะ
เรื่องมันเกิดขึ้นเนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงเจมส์จิอยู่เหมือนกัน
อย่างพี่ชายคนนี้ค่ะเกรทวรินทรเป็นห่วงน้องรักเจมส์จีรายุ
หลังจากโดนดราม่าแฟนคลับบางกลุ่มเนี่ย
อย่างที่บอกไปเข้าไปถล่มน้องโฟมแฟนสาวที่ไปร่วมทริปญี่ปุ่น
งานนี้เกรทได้แต่ชมว่าเจมส์จิคนจริงค่ะ
พร้อมให้กำลังใจน้องรักส่วนตัวด้วย
อาจจะกลัวหรือเปล่ายังไงดีเอาไปถามพี่เกรทหน่อยค่ะ ค่ะ

ไม่ได้คุยเลยอันนี้ไม่ได้คุยจริงเพราะว่าแบบ
คือเวลาเราเวลาเราเห็นเขาไปเที่ยวแต่เราเห็นแหละ
ว่าเขาไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าแบบ

ก็ไม่ค่อยได้สนใจตอบไลน์กรุ๊ปอะไรอย่างนี้หรอก

น้องโดนดราม่าอะไรลบก็เป็นห่วงน้องอยู่แล้ว
ผมว่าก็คนจริงดีน้องเรา

ผมว่าจริงมันก็มีความลำบากใจ
เรียกว่าเวลาใครที่เหมือนแบบเดี๋ยวนี้มันก็จะถูกจับตามองไปหมด
เหมือนเหมือนทางคนของเราก็ยังไม่สบายใจที่จะเปิด มันก็
มันก็ต้องทั้งคู่แหละทั้งคู่ในในหลาย ๆ มุมอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะก็เป็นกำลัง

คุณรักศิลปินจริงเนี่ยคุณก็ควรจะรักแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นด้วยนะคะ
ยุคนี้มัน สองพันสิบเก้า แล้วนะคะ เราก็ต้องแบบก้าวเดินกันต่อไป